มีผู้โดยสารคนหนึ่งขึ้นไปบนรถเมย์นะฮะรังสิตคลองเก้านะครับ
แล้วทีนี้เนี่ยไม่ยอมใส่แมส อ่าเป็นรถเมย์ปรับอากาศด้วยนะ ค่ะ
ทางผู้โดยสารคนอื่นเขาก็ไปบอกกระเป๋ารถเมย์บอกว่า
ผู้โดยสารคนนี้ต้องใส่แมสนะเขา ไม่ใส่แมสมา ค่ะ
ไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

คือไม่รู้เมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผู้โดยสารคนนี้ที่ยืนเถียงกับกระเป๋ารถเนี่ย
เขาถ่ายคลิปเองด้วยนะ แล้วเขาเอาไปโพสต์เพื่อขอความเป็นธรรมบอกถูกไล่ลงจากรถเมย์
ค่ะเพราะไม่ใส่แมส คือเขาเถียงกันนานมากนะฮะ
มันจะมีบางช่วงเนี่ยที่ผู้โดยสารเจ้าของคลิปเนี่ยเขาจะอ้างว่านี่
เขาอนุญาตให้ถอดหน้ากากได้แล้วนะ จนสุดท้ายอะ
ถ้าดูท้ายคลิปนะครับ เขาก็ ให้เปิดประตูรถแล้วเขาก็เดินลงไป
เดี๋ยวจะให้ดูนะนะฮะ นี่เพราะว่านี่มายืนเถียงกันอยู่แล้วบังกระจกรถของคนขับรถเมย์เขาด้วย
ตกงานตกงานตกงาน
เขาก็ลงไปแล้วนะฮะ คือ เขาไปอ้างว่าเนี่ยเขาอนุญาตให้ถอดแมสแล้ว
ใช่ค่ะแต่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะหรือว่าเป็นพื้นที่ปิดนะคะ

อย่างขอสมกรนี่เขาบอกขอให้ใส่แมส

รถไฟฟ้านี่ขอให้ใส่แมสใช่ไหม
สบคให้ถอดได้ในพื้นที่โล่งด้วยความสมัครใจ
แต่ผู้ชายคนนี้บอกจะมาไล่เขาลงจะให้เขาใส่แมสได้ยังไง
กลายเป็นโพสต์เองโดนทัวร์ลงเองค่ะ
ใช่ฮะนี่ฮะเป็น รถเมษายหกสองห้าศูนย์รังสิตคลองเก้านะครับ
มีผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยไปสะกิดบอกกระเป๋ารถเมย์
บอกชายเจ้าของคลิปเนี่ยไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัย
ทีนี้คอมเมนต์ในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โห มาเต็มเลยนะฮะ
บอกโอ้โหทำไมถึงไม่ใส่แมสนะไม่มีกฎหมายบังคับ
แต่คุณก็ต้องทำตามความร่วมมือของเขาควรจะใส่นะ
นี่เจ้าหน้าที่ของสอบประกอบก็บอกแล้ว บางทีเขายกเลิกใส่แมสแล้วก็จริง
ไม่ใส่แมสก็ได้มันก็ถูกของคุณ แต่ที่มันแออัดแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องใส่เถอะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ท่ารถสายนี้นะครับ
ได้คุยกับนายท่านะครับนายท่าบอกว่าจริงแล้วคนที่ขึ้นรถสาธารณะเนี่ย
รู้กันดีทุกคน ว่ายังไงต้องใส่แมส ต้องคิดถึงใจเขาใจเรา
มันคือเรื่องของความปลอดภัยของผู้คนโดยรวมในสังคมนะครับ
อาจไม่กลัวแต่คนอื่นเขากลัว เขายังกลัวกันอยู่
แล้วในรถสาธารณะเกือบทุกคันเนี่ย เขาจะมีแมสติดรถเอาไว้แจกให้อยู่แล้ว
ถ้าใครทำขาดทำหายหรือว่าลืมเอาขึ้นรถมาขอได้ตลอดเวลาเลย

แต่ผู้โดยสารคนนี้เนี่ยกลับอารมณ์ขึ้นเห็นไหม

ด้วยกันน่ะเขาก็บอกว่าให้ใส่แมสบอกให้กระเป๋า
บอกแต่เขาไม่ยอมนั่นแหละก็เลยได้

จะต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหม ใส่เพราะมันรถสาธารณะ

แล้วก็เป็นรถแอร์ อ๋อเป็นรถแอร์ด้วย
มันไม่มีประตูมันไม่ใช่รถล้อมแบบนี้นะ อ่าไม่รู้ลงรถแล้วไปไหนแล้วนะ แต่พอลงรถไปแล้วก็ไปโพสต์คลิปไง ค่ะ อืมก็เลยกลายเป็นทัวร์ลงตัวเองค่ะ กระแสตีกลับฮะ